พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะเป็นหลวงพี่บวชใหม่
ก็จะขึ้นไปตรวจสอบน้ำในแท้งก็ปีนขึ้นไปที่สูง
หลังจากนั้นก็ตกลงไปแล้วก็มรณภาพนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจจุดอำเภอนางรองที่บุรีรำเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระตกจากที่สูงอยู่ที่วัดบูตาเวศตำบลหนองกง
ก็เลยต้องประสานกับสพนางรองอะค่ะแล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปถึงเนี่ยเจอพระอิสระอายุสี่สิบห้าปีเป็นพระลูกวัด
หมดสติอยู่ที่พื้นนะคะเลือดออกที่ปากออกหูออกจมูกแขนหักคอหัก
อยู่ใกล้กับแท้งประปาหมู่บ้านแล้วแท้งนี้คุณผู้ชม
สูงตั้งยี่สิบห้าเมตรนะคะกู้ภัยก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมง
ท้ายที่สุดมรณภาพนะคะจากการสอบถามลูกของพระอิสระก็เปิดเผย
บอกว่าผมเนี่ยจะมานอนกับพ่อทุกวันช่วงตีห้าเมื่อวานเนี่ยตื่นมาก็ไม่เจอ
แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมหายไปนานผิดสังเกตก็เลยออกเดินตามหาก็ไม่เจอ
แล้วก็ให้พระในวัดก็ช่วยกันหาจนไปเจอพ่อเนี่ยนอนที่พื้น
ก็คาดว่าน่าจะตกลงมาจากแท้งน้ำจากการตรวจสอบ
ก็ไม่ได้เจอร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายนะคะ
ส่วนพี่สาวของพระอิสระพระที่มรณภาพเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าน้องชายบ่นว่าอยากบวชที่บ้านก็เลยจัดงานบวชให้
ก่อนเข้าพรรษาหนึ่งวันแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลพระอิสระก็มีความกังวล
เพราะว่ามาดูแลแม่ไม่ได้ก็คิดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พระอิสระปีนขึ้นไปดูสภาพน้ำในแท้งน้ำ

เพราะว่าช่วงนี้มีหลายเรื่องให้คิดคือเป็นห่วงแม่ด้วย
แล้วก็พลาดตกลงมาจนมรณภาพนะคะ